เกมรับจำนำ
เกมรับจำนำ
เกมรับจำนำ
เกมรับจำนำ
เกมรับจำนำ

เกมรับจำนำ

เคยมีเรื่องราวที่เราคิดว่า

พี่มิกเขาก็จะตามง้อตามง้ออย่างนี้

มาตามง้อหนูหน่อย

เสียโอกาสเราไม่ได้มีสามีและพ่อที่ดีอย่างนี้นะเห็นไหมล่ะ
ตายแล้ว นี่อุ้ย ว้าย
เหมือนเรื่องของผู้รับจำนำเราในวันนี้เลยพี่

เขาเพิ่งรู้ตัวว่าเขารักพี่ชายเขามาก
ในวันที่มันสายเกินไปแล้ว
เป็นเรื่องของฝาแฝดคู่หนึ่ง
ไม่รู้ว่าเป็นฝาแฝดหรือว่าเป็นคู่ปรับกันแน่

เรื่องชื่อว่าสองป่วนชวนกันมาเกิดค่ะ

เมื่อวานมึงใช่ไหมวะที่บอกว่าไม่ชอบขี้หน้ากูอะ
กูไม่ได้พูด กูจะไม่ชอบขี้หน้ามึงได้ยังไง
ตั้งแต่เกิดมา กูยังไม่เคยเห็นหน้ามึงเลย
มึงนี่นะไม่เคยเห็นหน้ากู
มึงโกหก เมื่อวานน่ะมึงพูด ลูกน้องกูก็เห็น
กูไม่ได้พูด มึงพูด กูไม่ได้พูด มึงพูด

กูไม่ได้พูด มึงพูด กูไม่ได้พูด

กูไม่อยากจะเถียงกับมึงแล้วเฮ้ย

พระเจ้า
พระเจ้า

ขึ้นไปรู้ซะบ้าง
ไอ้ ไอ้ ไอ้ ไอ้ ไอ้ ไอ้ ไอ้ให้มันรู้ซะบ้างมึงจำหน้ากูไว้เลยนะเว้ยจำหน้ากูไว้ไอ้ เอาเลย

อ้าวไอ้แจ็ค

โอ้ยนี่ทุกวันเลยเว้ย
น่าเบื่อมากเลยมีลูก โอ้ย เฮ้ย
เมื่อวานไปกวนใครมาไอ้โจ๊ก
เมื่อวานเหรอ อ๋อ

แล้วมึงไม่ชอบขี้หน้ามันจริงเหรอ?

ไหนดูหน้าดิ โอ้ย

ผมชื่อแจ็ค มีฝาแฝดชื่อไอ้โจ๊ก

ส่วนไอ้โจ๊กมันก็เป็นคนกวนๆ

พอโตขึ้น พวกเราก็แยกย้ายกันไปใช้ชีวิต
เราสองคนแทบไม่เคยติดต่อกันเลย

ไอ้โจ๊กไปทำงานขับรถแท็กซี่
ส่วนผมก็รับจ้างเลี่ยมกรอบพระ

ซี่ป้ายทะเบียนที่โจ๊กขับพลิกคว่ำ
คนขับตายคาที่เลยลูก

ทำยังไงดีแจ๊ โจ
กลูก
ไอ้โจ
โจ้

และในวินาทีนั้นที่ผมกำลังจะสูญเสียไอ้โจ๊กไป
ผมก็เลยรู้ว่าจริงแล้วผมรักมันมาก

จนหลายครั้งที่ผมเบื่อที่จะเจอหน้ามัน
แต่ในวันนี้ผมอยากจะได้ยินเสียงของมัน
โอ้ยไหนดูหน้าดิ
และผมอยากจะบอกมันว่า ผมรักมันมาก

เอาโหยงงนะเนี่ย

เมื่อกี้หลุดคำว่าโจ๊กมา
ก็โจ๊กในนั้นน่ะไม่อยู่แล้วเบส เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อะไรวะ
ลงยังไงเนี่ย คนไหนโจ๊ก โจ๊ก

มันตายไปแล้ว เฮ้ย ใครตายยกมือ ไม่มี มันยังไม่ตาย มันยังไม่ตายคุณ สรุปว่าคุณยังไม่ตายใช่ไหม อ๋อไม่มี เอาเหรอ ยังครับ อ้าว คนไหน

บอกมาก่อนเร็ว ๆเออ มาดิ ไม่ได้ เดี๋ยว ผมโจ๊กครับผมแจ็คครับ
มันสลับตัวกันเอง อ๋อ ติดป้ายชื่อซะ
เลย เออ ต่อไปนี้
คุณคือโจ๊กแล้วคุณคือแจ็ค คุณแม่คุณ ครับ
มาด้วยขออนุญาต สวัสดีเลย ครับคุณแม่สวัสดี ครับ ใช่ครับโอ้ ตายแล้วคุณแม่สวัสดีค่ะ แต่เดี๋ยวก่อน
เมื่อกี้ในละครน่ะ เออ

คู่กรณีเขาพาไฟแดงออกมา
ผมก็เลยรถชนคว่ำตีรังกา
แต่ตัวผมเองอะไม่ได้รัดเข็มขัดวันนั้น
แล้วตัวผมก็ไปอยู่เบาะข้างๆคนขับ

เขาคิดว่าเหลือแต่คนคนผู้โดยสารนั่นแหละ ใช่ครับ
ขับอาจจะกระเด็นไปไหนหรืออะไรอะไรอย่างนี้

แล้วพอดีตอนนั้นแม่อยู่แถวบ้านแต่อยู่ในรถ

ก็จะมีคลื่นวิทยุคลื่นหนึ่ง

รถป้ายทะเบียนนี้เวลานี้เกิดอุบัติเหตุ

แล้วมันตรงกับเลขทะเบียนรถผมที่ผมขับ

แม่ผมก็เลยโทรไปหาทางเจ้าแจ็ค

เขาบอกว่าฝาแฝดเนี่ยบางทีมันถึงกันอะ
ที่คุณเจ็บแป๊บที่หัวใจวันนั้นเป็นเรื่องจริงใช่ไหม

คือมันเหมือนกับเอาเข็มแทงหัวใจเลยครับ
แต่ความรู้สึกเราอะมันไปคิดถึงพี่ชาย
ทีนี้พอหลังจากนั้นพอเราเจ็บได้สักพัก
แม่ก็โทรเข้ามาผมก็เลยทิ้งตรงนั้น

ให้เห็นกับตาว่าพี่เราเป็นยังไงครับ

ตั้งแต่เด็กอะเหมือนเป็นคู่ปรับกัน

เหมือนกับรับเคราะห์สลับเงินงงไปหมดเลย
ใครสร้างเรื่องให้พี่ให้น้องตลอดเลยคนไหน

จะเป็นผมครับเพราะผมเป็นคนเป็นคนกวน
แต่ว่าไอ้เจ้าเนี่ยจะเป็นคนที่ปากแบบ ไม่ค่อยดี

นานๆพูดแต่พูดลงไปแล้วปึ้ง

แล้วเรื่องที่เกิดขึ้นมามีอะไรบ้างที่หาเรื่องให้เขา
สมัยเรียนมัธยมนะครับก็คือผมจะแบบเฮลอะ
เจอโรงเรียนอื่นมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง

คือปากซอยบ้านผมจะต้องต่อรถสองแถว

จากถนนใหญ่มาแล้ว วันนี้ผมมีเรื่อง
พรุ่งนี้ขากลับพร้อมกันนะครับวันนั้นกลับพร้อมกัน
แต่ผมลงสะพานลอยได้ปุ๊บผมเลี้ยวซ้ายแล้วผมเดินไปเลย
ไอ้นี่ลงสะพานลอยแล้วก็เลี้ยวขวาเพื่อที่จะขึ้นสองแถวปกติ
คู่อริของผมอะที่ผมเล่นเขาเมื่อวานอะ

เราขึ้นต้นสายเราได้นั่งมันรอมันได้ยืน

สรุปไม่ได้นั่ง

นี่แหละครับคุณที่เขาเรียกว่าสหบาทาครับ
มีเรื่องอะไรที่ทำให้เราไม่ถูกกันบ้างพี่น้อง
เล่นซ่อนแอบ แล้วผมดันไปตกไอ้เนี่ยครับ
บ่อเกิบบ่อเกิบ บ่อเกิบบ่อเกิบบ่อพัก
อ้วนไงครับแล้วผมก็เลยมันแตกฝามันแตก
ผมเลยล่วงลงไป แต่ผมเงยขึ้นมาคือไอ้เนี่ยมันหัวเราะอยู่ ยังหน้าอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย หน้านี้ แม่รู้ไหมว่าลูกสองคนไม่ค่อยถูกกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไร รู้เหรอครับ รู้ค่ะ เป็นบางครั้งเขาก็ทะเลาะกันก็เป็นเรื่องปกติของเด็ก แต่มาตอนหลังเขาทะเลาะกันแล้วเขาไม่พูดกันก็ไม่รู้ไง ใช่ จะไม่บอกให้แม่รู้เลย ไม่พูดกันนานแค่ไหน
ไอ้นี่ผู้ชายผมก็ผู้ชายเหมือนแบบศักดิ์ศรีอะ

ขณะตอนนั้นผมเป็นเด็กโรงเรียน

เรียนโขนเรียนอะไรแบบนี้ เล่นยักษ์ครับ เล่นยักษ์ยักษ์เหมือนกันครับ คุณคุณเล่นเป็นตัวอะไร แจ็ค อ้าวยักษ์กับยักษ์ตีกันครับ ต่างคนต่างใหญ่ ใช่แล้วก็ นี่เขาก็มีแก๊งเพื่อน ผมก็มีแก๊งเพื่อน เข้าใจ
เพื่อนยุให้ต่อยกันก็โอเคมาต่อยครับพอต่อยกันแล้วทีนี้เพื่อนหมั่นไส้

กลายเป็นเราสองคนเข้าไปรุมมัน

ไปเตือนสติให้กลับมาดีกันมาพูดกันนะ
ก็หลังจากอุบัติเหตุครั้งนั้นครับ ผมหลับไปประมาณเกือบยี่สิบ ครับ

แต่ตัวผมเองอะตัวผมเองคือไม่รู้ตัวนะ
ค่ะ และตลอด ยี่สิบ วันนี้นะ
เขาอยู่กันคนละที่นะคุณอยู่ที่ไหน

จากตลิ่งชันไปอย่างเงี้ยทุกวัน ไปกลับไปกลับอย่างนี้ ไปดู วันนี้คุณทั้งสองคนมีอะไรอยาก ทุกวันครับ ไปกลับทุกวัน
จะบอกซึ่งกันและกันไหมครับ มันเป็นคำพูดที่ผมไม่เคยพูดเลยเพราะว่าด้วยความเป็นผู้ชาย คือผมรักมัน รักแหละกูรัก ครับ

แบบผู้ชายผู้ชายนะพี่เนอะคือผมก็เป็นคน
กวนแล้วก็เป็นตรงๆอย่างเงี้ยพูดกันอย่างนี้อยู่แล้ว
คำว่ากวนนี่คุณหันมาทางหน้าผมเต็มๆ

นี่คือความในใจของพี่น้องฝาแฝดหน้าโหด
แต่หัวใจอยู่ในโหมดคิตตี้
ฟังจากน้ำเสียงนี่รู้เลยนะครับว่า
เขาขาดกันไม่ได้ครับ
และนี่ก็คือสายเลือดและความเป็นพี่น้อง
ของสองหนุ่มโจ๊กและแจ็คครับ
วันนี้โจ๊กกับแจ็คใครจะเป็นคนเล่นเกมครับ

เชิญประจำที่ครับขอบคุณครับ นอกจากรักพี่รักน้องแล้วเนี่ยนะเรื่องนี้แล้วเขาก็รักคุณแม่เขามากที่เขามาต้องการเงินไปทำอะไรคะ เพื่อรักษาขาแม่ครับ แม่เป็นเส้นเลือดขอดฮะคือเวลาเขา อ้าว

เนี่ยจะปวดขา จริงๆนั่งไม่ได้นานเลยครับนั่งได้แป๊บเดียวแล้วปวดขา เออแม่เริ่มเป็นมานานยัง เป็นมานานแล้วค่ะ เพราะเรายืนขายของห้าทุ่มเที่ยงคืนอย่างเงี้ยยันตีสามโมงเช้าอะเสร็จ แล้วต้องรักษายังไงแม่รู้ยัง เขาใช้ ใช้ดูด เจาะใช่ไหมแม่ ต้อง
เจาะแล้วก็ดูดที่ว่าเป็นเส้นเลือดขอด เป็นเส้นเลือดโทษนะคะ เป็น โอ้โถแม่น่ะมันดำหมดแล้วไงพี่เบนซ์เพราะฉะนั้นต้องดูดเอาออก แล้วแล้วข่าว
ก็จะบวม เออขาบวม ขาบวม นะครับแล้ววันนี้

มาเป็นกรณีพิเศษครับ เห็นสภา
พสมบุกสมบันแบบนี้ ไม่ใช่มรดกตกทอดอะไรนะครับ ซื้อมาไม่กี่ปี แต่เป็นเพราะคุณแม่เขาใช้งานทุกวันครับ

เจ้ารถคันนี้เนี่ยมันราคาอยู่ที่เท่าไหร่ไปดูค่ะ
ดูจากของที่เอามาจำนำแล้ว
มันมีสนิมขึ้นเล็กน้อยผมให้ห้าร้อยครับ
ให้สี่ร้อยก็พอแล้วมันเก่าหลาย

เหล็กเก่าอะมันจะมันจะอายุมันนานแล้วเหล็กมันหนา
พี่ให้ราคานี้ไงมันของเก่าเหมือนกัน

ผมก็ใช้งานอยู่ผมให้สามร้อยบาทครับ
ดูแล้วใช้งานมาเยอะผมให้เลย สองร้อยยี่สิบ บาท

สิบก็พอแล้วจ้า ก็มีราคาต่างๆนะ เราไปเฉลี่ยกันมาให้แล้ว
ราคามหาชนของรถคันนี้นะ อยู่ที่
บาทค่ะ เออ

แล้วรถคันนี้เป็นเครื่องไม้เครื่องมือทำมาหากินของครอบครัวเขาอะเขาก็ต้อง ได้มากกว่านี้ ใช่ เออต้องได้มากกว่านี้พี่เอ เสียงกูก็จะพังแล้วก็ขยันตะโกนจริงๆลมขึ้นอยากรู้ไหมว่าราคาจำนำของทางรายการให้เท่าไหร่ อะงั้นเชิญประจำที่ครับ อยากรู้ครับ เชิญค่ะ
และราคาจำนำในวันนี้อยู่ที่

ขอให้ได้เยอะ

แม่เดิ
นึกว่าจะต่อยกันสิ โอ้โห เนื้อแดงเชียว สามพันสามร้อย

ครับ ถ้าเกิดว่าโจ๊กพอใจในราคาจำนำนี้นะครับ

รับจำนำ

นี่นะคะขอมอบเงินจำนำจากทางรายการไปก่อนเลย
แต่ว่าของคุณนะคุณต้องไถ่กลับไปนะ

เป็นหัวโจกเลยใช่ไหมทั้งคู่เลยเหรอ ใช่ครับ

เรามักจะเจอคำนี้บ่อยๆ
เดี๋ยวก็รู้ว่าหมู่หรือจ่านะ

เวลามีเรื่องเวลากับมันก็มีครับ

มาถึงช่วงที่สองของรายการเกมรับจำนำในช่วงไถ่ของ

ผู้จำนำไม่ต้องเอาเงินจำนำมาคืนแม้แต่บาทเดียว
โดยเราจะมีคำถามถ่ายของทั้งหมด สี่ ข้อ

รับของจำนำกลับบ้านไปเลย
และรับเงินรางวัลข้อละ ห้าพัน บาท
รวมเงินรางวัลสูงสุดในรอบนี้
ถึง สองหมื่น บาทเลยครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับเข้าสู่คำถามไถ่ของครับ

คุณ เรียนเกี่ยวกับเอกอะไรครับ? เรียนด้วยกัน

เจ๋งอะ เจ๋งมากทั้งคู่เลยป่ะ

เฮ้ย แล้วนอกจากจะเก่งเรื่องนี้แล้วเขามีเรื่องอื่นด้วยนะ

ใช่ครับเป็นศิลปะป้องกันตัวด้วยอาวุธไทยโบราณครับ

สำนักดาบพุทธไทยสวรรค์ครับแห่งกาญจนบุรี
ต้องทำยังไงแสดงให้ดูนิดนึงได้ไหม?

น้องขอดูหน่อยนะทั้งคู่เลย ทั้งคู่ เลยครับ เชิญครับ ขอโทษหน่อยนะครับ ขอบคุณเชิญครับ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย

เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เอา

เจ๊เจ๊เจ๊

แต่คำถามของเราเนี่ยเราจะมาถามถึงตัวละคร
ที่เกี่ยวข้องกับศิลปะการแสดงของสายบู๊นี่แหละครับ
คำถามไถ่ของข้อที่หนึ่งถามว่า
พญาลิงตนใดเคยแปลงกายเป็นหมาเน่าลอยน้ำ
ข้อที่หนึ่งหนุมาน
ข้อที่สองเฮ่งเจีย
คุ้นไหม เคยได้ยิน ไหม นั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่
แหมเขาเรียนโขนมาสักขนาดนั้น

ถ้าเป็นแห้งเจียแห้งเจียนี่จะเป็นแบบทางสายจีนครับ

มันต้องไปสายแบบว่า พลังภายในเหาะเหินเดินอากาศ
อะไรขนาดนั้นเพราะว่ามันจะเหมือนกับอีกระดับหนึ่งกับของหนุมาน
เขายังมีเดินดินไม่ต้องเหาะ เหินอะไรเยอะ อ๋อ

ข้อหนึ่งหนุมานค่ะ

เอาให้ถูกนะ

ถูกไหมพี่เอ

ตอนหอกโมกขศักดิ์ของกุมภกัน อ่า
ครั้งหนึ่งระหว่างการรบกับพระรามนะฮะ
กุมพกันซึ่งเป็นน้องชายของทศกัณฐ์
ได้ขึ้นไปบนสวรรค์เพื่อเอาหอกโมคศักดิ์เนี่ยมาสู้
แล้วก็ทำพิธีรับหอกฮานุมาน

เพื่อทำลายพิธีครับไม่ให้พิธีสำเร็จครับ

กุมภกันเนี่ยจริงแล้วนางรักสะอาด

รับเงินสะสมไปก่อนเลย ห้าพัน บา
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สองเลยดีกว่าครับ
ค่ะ เคยได้ยินคำนี้ไหม

สะดือประเทศถือว่าเป็นจุดกึ่งกลางของประเทศไทยนะคะ
มีลักษณะเป็นหมุดยึดไว้กับพื้นครับ

ถามจริงอยู่ในสตูเราเหรอ

เอาเหรอ เขา บอกอยู่ เขาบอกอยู่ใกล้หนูก็นึกว่าอยู่แถว ใช่ สิ แม่คุณ
ผมเคยได้ยินมาครับอันนี้ว่าจุดศูนย์กลางของประเท
เทศไทย อยู่ตรงไหน มันคือเสาชิงช้า
แต่ว่า ในนี้มันไม่มีคำตอบ
ทัศน์ แต่มันก็ใกล้ๆกันนี่แหละ ใกล้ๆกัน อันที่สอง ก็ใกล้ๆ ก็อยู่ในเวิร์กนั้น

ทำไมอะแม่ทำไมแม่ตอบวันที่สองอะคะ
ไม่รู้คิดว่าใช่เดาเอาเดาเอาเดา เดา

ตอบครับ ข้อหนึ่งครับ ยอดภูเขาทอง ตอบข้อหนึ่งนะคะ ยอดภูเขาทอง

ถูก
เลือกที่จะเชื่อพี่ ไม่เชื่อแม่
เดี๋ยวได้รู้กัน
ยอดภูเขาทองจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องหรือไม่
ถ้าถูกเตรียมตัวไถ่รถเข็นของแม่
กลับบ้านไปเลยครับ

น่ารัก นะ
สดือประเทศนะฮะหรือว่าจุดศูนย์กลางของประเทศไทยเรานั้น
ถูกกำหนดให้อยู่บริเวณยอดภูเขาทองวัดสะเกดนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ
โดยเป็นหมุดกำหนดจุดกึ่งกลาง

ตราส่วนแบบเก่าอันนี้ยึดว่าเป็นแบบเก่านะครับ

สดือประเทศอยู่ที่ยอดภูเขาทอง
ส่วนบริเวณเสาชิงชาตามที่คุณโจ๊กวิเคราะห์ไว้นั้น
ก็คือสดือเหมือนกันครับ
แต่มันคือสะดือกรุงเทพครับ

ทไถ่ของสำเร็จ เย้

แม่ดีใจใหญ่เลยฉันได้ของฉันกลับบ้านแล้ว
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สามครับ
เมื่อสมัยวัยรุ่นเนี่ยเขาบอกว่าไม่เบาเลยนะ

ยิ่งตอนนี้เราก็ใช่ว่าจะเบานะ

เป็นหัวโจกเลยใช่ไหมทั้งคู่เลยเหรอ?

เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนเรียกว่าแฝดนรก
ชีวิตเราแสบขนาดนี้

ลารุมกันน่ะ เรามักจะเจอคำนี้บ่อยๆ ครับ
เดี๋ยวก็รู้ว่าหมู่หรือจ่านะ

คำถามไถ่ของข้อที่สามถามว่า
เดี๋ยวก็รู้ว่าหมู่หรือจ่า
หมู่กับจ่าใครใหญ่กว่ากัน
ข้อที่หนึ่งหมู่
ข้อที่สองจ่า
เมื่อกี้เมื่อกี้ได้ยินเสียงแวบๆแม่อธิบายว่าอะไรนะ

เคยรู้ไหมหมู่หรือจ่า ไม่รู้ครับ

แม่เขาอุตส่าห์ช่วยคิด

เลือกคำตอบขัดใจแม่อีกครั้ง
อ้าวแล้วคำตอบที่ถูกต้องล่ะครับคืออะไร
เดี๋ยวก็รู้ว่าหมูหรือจ่าใครจะใหญ่กว่ากัน

ขอบคุณครับพ่อ
ราชการตำรวจนะครับแบ่งออกเป็นชั้นประทวน

โดยหมู่กับจ่านั้นจะอยู่ในชั้นประทวนครับ
หมู่นะคะตั้งแต่ระดับสิบตำรวจตรีสิบ
ตำรวจโทแล้วก็สิบตำรวจเอก

จ่าเนี่ยนะคะก็คือระดับจ่าสิบตำรวจ

ยศน้อย กว่า ได้ยินพี่เอเข้าไปพูดข้างในตลอดเลย

เมียจ้าเมียจ๋าเมียจ้าเมียจ๋าอย่างเงี้ย

อันนั้นเมียจ๊ะเมียจ๋าจ้ะไม่ใช่เมียจ๋า
โอ้ย
คุณตอบได้แล้ว ข้อแล้วนะคะตอบถูกสามข้อเลยนะคะ
รับเงินไปแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

คำถามถ่ายของข้อที่สี่ครับ

ไปถึงไหนจังหวัดอะไรข้ามจังหวัดไหม?

แสดงว่าเราก็จะเจอคำคม ที่ติดอยู่ตามท้ายรถบรรทุก
เคยเจอไหม ปกติแล้วนะ มีครับพ่อมีครับ

ปีนี้ขับสิบล้อ ปีไหนหนอจะได้ขับเบนซ์
ฟังแล้วมันก็น่ารักดีนะจะว่าไปนะ
แต่ผมผมเตือนพี่ช่วงไปแบบ

อยู่คันหนึ่งพี่ ไม่มีตังค์เติมน้ำมันขอยืมคันหลังหน่อยได้ไหม
ไม่มีตังค์เติมน้ำมันขอยืมคันหลังหน่อยได้ไหม ต้องรีบขับนะพี่ ของผมก็เคยเจอแม่ยะนางอยู่ในรถส่วนแม่มดอยู่ในบ้านครับ สนุกสนุกขำขำขำขำกันไป
แต่มันมีอีกอย่างหนึ่งที่พี่กำลังจะเข้าเรื่องนะ

ตอนกลางคืนแล้วจู่เนี่ยมีรถบรรทุกที่สวนแล่นมา

อย่างนั้นเออ สวนเลนมาฝั่งตรงข้ามนะ
ใช่มันมีที่มาที่ไปนะครับ

เพราะฉะนั้นคำถามไถ่ของข้อที่สี่ถามว่า
เมื่อขับสวนกับรถบรรทุก
แล้วรถบรรทุกกระพริบไฟหนึ่งครั้ง
หมายความว่าอย่างไร
ข้อที่หนึ่งเตือนว่ามีอุบัติเหตุ
ข้อที่สองถามว่าง่วงนอนไหม
แต่ก็ฟังแล้ว หัวเราะ นี่คือ เออ เป็นห่วงด้วยความเป็นห่วงมั้งครับ

เพื่อนร่วมทางพอเจอกันปุ๊บเฮ้ยง่วงนอนไหม

เอ้า วิเคราะห์แล้วก็ไม่ตอบ
ไม่ถามแม่เหรอ แม่คิดว่าอันไหน
ตอบไอ้นั่นน่ะข้อหนึ่งอะเตือนว่ามีอุบัติเหตุ

สองครับ ถามว่าง่วงนอนไหม

ดูแม่ดูแม่แม่บอกผิดผิด

คุณแม่ถึงกับแอบเชียร์ให้ผิด

เล่นตอบสวนคุณแม่หมดทุกข้อแบบนี้

มาฟังเฉลยกันดีกว่า

เขาบอกถูกถูกแม่บอกผิดผิด

สาเหตุนะครับก็เพราะว่าคนขับรถบรรทุกเนี่ย
ต้องการตรวจสอบว่าคุณง่วงไหม

เป็นการดึงสติให้คุณเนี่ยตื่นตัวนะครับ
อย่าลืมตอบกลับด้วยการกระพริบไฟคืนหนึ่งครั้งด้วย

คนขับรถบรรทุกเนี่ยจะเป็นห่วงเกอร์
ใช่ ใช่ อันนี้ก็ต้องขอบคุณเขาอย่าไปด่าเขานะคะ
ตอบคำถามไปสี่ข้อตอบถูกทั้งสี่ข้อเลยนะคะ

ไป สองหมื่น บาท และที่สำคัญเลยคือไถ่ของสำเร็จ

เออเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้านะแม่เนาะเชียร์ให้ขาดใจเลยนะ

เร็ว ลูก สุดท้ายแล้วเร็วเร็วเร็ว เร็ว
ไปเร็วไปเร็ว

โจ๊กทำได้หรือไม่ได้ครับ
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการเกมรับจำนำแล้วครับ

และตัวจำนำวันนี้จะนำโชคด้วยเกม
ปิงปองชวนดูด
กติกาก็คือผู้จำนำจะต้องวัดพลังปอดของตัวเอง
โดยใช้หลอดดูดปิงปองของเราที่เตรียมไว้
ไปวางไว้บนปากขวดจำนวนแปดขวด
ภายในเวลา หนึ่งร้อย วินาที

ทางรายการจะเบิ้ลเงินรางวัลให้อีกหนึ่งเท่าไปเลย
ไม่ยาก

พุงอันนี้ เอาเหรอพุง

แต่เคยเคยทำอยู่ครั้งหนึ่งแข่งกับแจ็ค
ดำใต้น้ำผมดำได้มาสี่ถึงห้าวัน

เอาล่ะ กติกาของเรานะครับอย่างที่บอกเอาไว้นะทำให้ตกใจ
ถ้าคุณทำได้ไม่เกินหนึ่งร้อยวินาที

เงินที่คุณสะสมเอาไว้นะครับก็จะถูกคูณอีกเท่าตัว

ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ มาแล้ว ช้าช้าช้าช้าวางช้าช้า

ใจเย็นนะไม่อยากให้ล่วงเลยแม้แต่ลูกเดียวนะฮะ
ให้หก เอาเอา

ได้ไหม

วิ่งวิ่งวิ่งวิ่ง สามลูกสามลูก เหลืออีก
วิเลยกี่วิแล้ว แล้วเข้า แล้วเข้าแล้วเข้าเร็วเร็วเร็ว
เร็วค่ะ

เร็ว

ไปเร็วไปเร็ว
ไปเร็ว

หัวใจจะวาย
จริงๆคุณทำแบบชิลมากเลยนะ

พอวางเสร็จแล้วมีแบบว่าโอ้ยพวงต้นด้วย
ตอนที่เขาไปจับหลอดแล้ว
ท่านี้มันเป่าขลุยชัด
เนี่ยเมื่อกี้เขาจับท่านี้เลย
นี่เลยเฮ้ย ตาคนนี้นี่
แม่ ลูกแม่ไม่ใช่คนดี

ร้อยวินาทีต้องมาลุ้นกันว่าโจ๊กทำได้หรือไม่ได้ครับ
เจอคุณโจ๊กนำวิชาเป่าขลุ่ยเอามาใช้เสียแล้วล่ะครับ
แหมเรื่องลมหายใจเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย
แถมลีลาการเดินดูดลูกปิงปองนี่ต้องบอกเลยครับว่าชิวชี
ชิวเกินไปแบบนี้ มันจะเกินเวลาเอานะไอ้หนู
เอาละครับ แล้วเงินเกือบครึ่งแสนที่รออยู่ จะทำสำเร็จหรือไม่ เรามาลุ้นกันครับ

ทำสำเร็จนะคะ ภารกิจนี้นะคะ

นั้นเงินรางวัลนะคะจาก สองหมื่น บาทเพิ่มอีกเท่าตัวเป็น สี่หมื่น บาทรวมกับเงินจำนำในตอนแรกนะ สามพันสามร้อย บาทวันนี้รับเงินไปทั้งหมด สี่หมื่นสามพันสามร้อย บาท
และที่สำคัญมากๆเลยคือไถ่ของสำเร็จค่ะ
เงินเกือบครึ่งแสนในวันนี้ นะ
คุณจะเอาไปทำอะไรก่อนคุณโจ๊กถามหน่อย

ส่วนที่เหลือก็ก็ไว้ให้เขาเก็บ
นี่คุณมาเพื่อผู้หญิงคนนี้คนเดียวเลยเหรอ
แม่ครับยินดีด้วยนะแล้วก็ดีใจด้วยวันนี้ขอบคุณคุณโจ๊กและครอบครัวมากครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
Ee.

วันนี้เราไปดูกันดีกว่าว่าไถ่ของจำนำให้คนทางบ้านวันนี้จะเป็นใครค่ะ
และคนทางบ้านที่รายการไปถ่ายของให้ในวันนี้ได้แก่
คุณมนฤดีจากจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
เธอได้นำแหวนทองคำหัวลาย ซึ่งเป็นแหวนแทนใจที่แฟนซื้อให้ไว้ไปจำนำ
เพื่อนำเงินมาจ่ายค่าไฟเป็นจำนวนเงิน สองพันแปดร้อย บาท
คุณมนฤดีรักแหวนวงนี้สุดๆเลยครับ
แต่ก็ยังไม่มีเงินไปถ่ายถอน
ทางรายการขออาสาไถ่สมบัติอันมีค่าชิ้นนี้
คืนให้กับคุณมนฤดีไปเลยครับ

หากอยากให้เราถ่ายของที่ติดจำนำให้ฟรีแบบนี้
ส่งเรื่องมาทางเฟซบุ๊คเกมรับจำนำ
หรือทางจดหมายตามกติกาที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยครับ
ดีใจด้วยครับดีใจด้วยจริงจากใจเลยนะครับ

อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมรายการเกมรับจำนำของเรา
พร้อมที่จะเป็นที่พึ่งให้กับคุณผู้ชม
คุณสามารถเอาของอะไรมาจำนำกับเราก็ได้นะครับ
และรับเงินจำนำในราคาพิเศษแบบนี้ได้เสมอครับ
พบกับเรานะคะ เกมรับจำนำเปิดทำการทุกวันอาทิตย์ค่ะ
เวลา หกโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะคะ

วันนี้ผมเอเชยามิชัยน้องเบ้นพรชิตาลาไปก่อนนะจ๊ะ

สวัสดีค่ะ
รับจำนำของเราวันนี้พบเจอผีมาตลอดชีวิตเลย
หนีแล้ว ผีก็ตามมาอีกอะ

สรุปว่าโดนทุกวันทุก ทุกวันเจ็ดเดือน

นำอะไรมาจำนำกับทางรายการครับ
ยันห้าแถวมหาอุดครับ
ทำได้หรือไม่ได้ครับ
เกมรับจำนำ
ทำได้หรือไม่ได้ครับ